ประสบกรณิกรที่จังหวัดพิศนุโลกค่ะได้เก็บรวบรวมพระบรมชายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณรวบรวมมานานกว่าสิบปี
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีมาแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ภาพ
ในอนาคตค่ะก็ยังหวังว่าจะเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้คนรุ่นใหม่ได้เข้ามาศึกษาด้วยนะคะ
ติดตามจากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
บัญชาวาจาสุวรรณนั่งดูพระบรมชายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปส่งเยี่ยมราชดร
และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ
เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขในพื้นที่ห่างไกลและธุรกันดาร
หนังสือที่เก็บรวบรวมพระราชกรณียกิจต่างๆไว้
เพราะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
พระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระราชทานสิ่งของให้กับเด็กนักเรียนในสภาพที่แต่งกายสุดโทรม
คือหนึ่งในพระบรมชายาลักษณ์ที่บัญชา
มีความรู้สึกศรัทธาและรักพระองค์ท่านอย่างหาที่สุดไม่ได้
เพราะพระบรมชายาลักษณ์นี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงพระราชหฤทัย
เปี่ยมล้นไปด้วยพระเมตตาแก่ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า
และประจักษ์ชัดว่าประชาชนทุกคน
คือประสบกรณิกรใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระองค์
และทุกคนจะได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างเท่าเทียมกัน

พอดีบังเอิญมีการประกวดภาพเกี่ยวกับภาพประทับใจ
ผมก็เลยให้ลูกชายเนี่ยเอาภาพนี้ไปประกวด

ก็ถ้าเปรียบเทียบกับหน่วยงานราชการไม่ได้ว่าใครนะครับ
แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบแต่งตัวไม่เรียบร้อยสมัยนี้

นี่นะครับเป็นกรณีตัวอย่างที่ฝังใจของผมมาก
ว่าพระองค์ท่านไม่ไม่ไม่ยึดถือใดๆทั้งสิ้นเลยครับ
บัญชาใช้ห้องบนบ้านภายในตำบลอรัญยิกอำเภอเมืองพิศนุโลก

เป็นสถานที่เก็บรวบรวมพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า มานานกว่า สิบ ปี
แรกเริ่มก็สะสมทีละเล็กทีละน้อย
ค่อยเก็บตามคำสอนของพระองค์ท่านว่าค่อยทำอย่างพอเพียง
ปัจจุบันมีพระบรมชายลักษณ์ในห้องแห่งนี้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ภาพ
หนังสือพิมพ์หนังสือนิตยสารโปสการ์ดปฏิทินและต่างๆอีกมากมาย
ที่มีพระบรมชายาลักษณ์ของพระองค์
และในอนาคตบัญชาจะเปิดห้องนี้เป็นพิพิธภัณฑ์
เพื่อให้เด็กและประชาชนที่สนใจ
ได้เข้ามาศึกษาพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน

ชาวไทยถึงรักพระมหากษัตริย์พระองค์นี้สุดหัวใจ
ผมก็จะเก็บภาพพระองค์ท่านไว้เรื่อยครับ
ถึงแม้จะเป็น ท่านพระองค์ท่านสวรรคตอะไรเนี่ย

ไปเอาเก็บมาให้หมดทุกฉบับครับ
มันเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเรา
เราเพราะว่าพระองค์ท่านเป็นหนึ่งเดียวในโลกนี้

ผมก็กะว่าถ้าเกิดปีหน้า

ผมจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์เล็ก
เพื่อที่จะให้เด็กและเยาวชนมา ได้ดูได้เห็นว่า
พระองค์ท่านสอนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง

ผมก็จะยึดถือของพระองค์ท่านตลอดไป
ในในที่ผมเก็บมานี่นะครับ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

ทรงทุ่มเทตลอดเจ็ดทศวรรษที่ทรงครองราชย์
แม้จะทรงมีพระอาการพระประชวร

พื้นที่ต่างที่เคยธุรกันดาล
ได้รับการพัฒนาและแก้ไขให้ดีขึ้น

พระองค์ทรงรักและทรงทุ่มเทพระวรกาย

เพื่อความผาสุขของราศดรไทย